เรานี่นะบังคับ

ทำไมไม่มีใครช่วยฉันคิดบ้างเลย
ทำไมไม่มีใครให้คำปรึกษาฉันบ้าง

ไม่ยุติธรรมสำหรับเบิร์ดเลย
ก็ไม่น่าเกิดมานะ

โอ้โหนี่ตีนกาหรือรอยตีนหมาเนี่ยฮะ

นี่คนเราหายากนี่มีความเครียดเป็นของตัวเอง
ไม่ต้องไปยืมเป็นหนี้เป็นสินความเครียดของใคร
ใช่ไหมไม่ต้องไปหลบๆซ่อนๆ

เครียดจะไปหลบหลบซ่อนๆทำไมวะเนี่ย

คือกำลังจะไปเที่ยวทะเลกันแถวภาคใต้

แต่ผมต่างหากที่ไม่อยากไป
เพราะเวลาไปเที่ยวชายทะเลต้องไปเจอคนเยอะๆ
แล้วบวกกับผมเป็นคนดังขนาดเนี้ย
ระดับซุปตาแบบผมเนี่ย
มันจะหาความเป็นส่วนตัวไม่ได้

ฮะคุณเบิร์ดคุณพูดอะไรครับเนี่ย
บอลลองคิดสิถ้าเบิร์ด เออใช่ใช่ใช่
ถ้าพี่ไปตามชายทะเลไป ไปทะเลทางใต้
เดี๋ยวคนก็มาเหยียบหน้าพี่นึกว่าโขดหินนี่

หน้าระเบิดก็เหมือนขวดอยู่ที่ไหนล่ะ เหมือนอะไรเจ๊
ปะการังปะการัง
เจ๊นี่คนกำลังเครียดมีวิธีแนะนำไหม

ไปเป็นส่วนตัวแล้วคนจำไม่ได้ไม่อยากมาวุ่นวายกับพี่
ให้เราแบบจำเราไม่ได้เงี้ยเป็นส่วนตัว

แต่ต้องลงทุนหน่อย ลงทุนได้เลย

แบบทำหน้าให้เป็นหลุมๆได้ไหมหลุมๆหลุมๆหลุมๆหลุม
อะ โอ้โหมันจะทำยากกันดิบอล
นี่หน้าฉันเรียบๆจะให้ไปทำเป็นหลุมๆ

ที่บ้านมึงมีกระจกเปล่าวะไอ้เบิร์ดนะ
นี่ผมบอกตรงเลยผมไม่อยากขัดใจเมีย

อยากไปดำน้ำดูปะการัง

แต่มันไม่เป็นส่วนตัวเลย
ไอ้เรื่องอย่างนี้ไอ้ไอ้ไอ้เรื่อง
พรางตัวหรือว่าเป็นส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่ปัญหา
แต่ว่าจะไปทะเลทางใต้ไปดูปะการังเนี่ย
โอ้ยภาคใต้เราทะเลเยอะนะสวยๆหลาย

อย่างหมู่เกาะซิมิลันอย่างนี้พังงาอย่างนี้ก็สวย

เฮ้ย ไอ้นี่ก็สวยนะหมู่เกาะไอ้เนี่ย

แล้วบอกเลยว่าเนี่ยทั้งสามที่ที่ที่ยกชื่อมาเนี่ยนะ

น้ำนี่ก็ใสแจ๋วเลยปากการังก็สวย

เออ แล้วทางแบบค่าเข้าอะ

ที่จะไปดูปะการังที่ไหนถูกที่สุดอะ เอ
ดิ ก็นั่นนะสิสามที่เนี่ยที่ไหนราคา ถูกที่สุด ใครรู้บ้างว่าค่าเข้า
สถานที่ดำน้ำดูปากการังสามแห่งนี้
แห่งไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง หมู่เกาะซิมิลัน

แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

สำหรับผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราวันนี้ค่ะ
เป็นสาวน้อยที่มีรอยยิ้ม

จบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ปกติช้อปปิ้งเก่งไหมอะ
ก็ตั้งแต่จำความได้นี่เดินตามหลังแม่เลยค่ะ
แม่เข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่คือต้องเดินตามติดเลยค่ะ

เปล่าค่ะกลัวหลงกลัวหลง
ไม่น่าเชื่อเลยน่ารักด้วยตลกด้วย
กติกาง่ายคือผู้แข่งขันนักช็อป
ตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่า
ของทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
โดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้น
ตอบได้ครบแปดข้อก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลย

แต่เราจะไม่ปล่อยให้คุณเหงาอยู่คนเดียวอย่างเดียวได้
เพราะเราจะมีผู้ช่วยให้คุณ
ผู้ช่วยของเราจะอยู่กับคุณตลอดการแข่งขัน
ปรึกษาได้ขอความเห็นได้แต่ไม่สามารถตอบแทนคุณได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคากับของที่คุณเคยผ่านตา
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่

ขอต้อนรับพี่นุ้ยเชิญยิ้ม

น้องส้มเป็นนิสิตจบใหม่นะจากรั้วมหาลัยเกษตรนะคะ

พี่ถามเลยดิส้มบางไหนอร่อย

บางลูกก็อร่อยบางลูกก็ไม่อร่อย เฮ้ย
ขออนุญาตเข้าสู่การแข่งขันค่ะนะคะ
คำถามข้อแรกถามเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

อะไรอะ
ทำอะไรอะ เช็คเงินให้เจ๊ไง
ยอดร่วมสองร้อยกว่าบาท
ขายได้สองร้อยกว่าบาท ร้านมันอยู่ได้ยังไงวะเนี่ย ใช่

เหรอกับเจ๊กิ๊บ ใช่ใช่ใช่ อ๋อ
คนเราเนี่ยคุณงามความดีนี่สำคัญ

ไม่อยากจะคุยนี่ไม่อยากจะคุย
ผมก็ไม่อยากจะฟังผมก็ไม่อยากจะฟัง
ความรู้ทั้งนั้นไม่ฟังไว้ว่าบอล

เปิดมามีตังค์สามพันกว่าบาท

เอกสารเพียบเลยอะ

นี่คนดีไง ก็ เออ
ส่งคืนเขาตามที่

เงินฉันใช้ให้เขาก็

เขาก็ต้องใช้เหนื่อย แกแข็งแรงมากเดินเร็วมากเลย เกลียดอะเกลียด จะรีบไปไหน ยาย ยายนี่ลงเครื่อง
ยายวันนี้นั่งก่อนไง นั่งก่อนนั่ง ไอ้นั่งก่อน
ก่อน อาจะรู้ทำไมอะ เออเอ็งกันลุกดิ เอาข้าจะได้นั่ง
ไปเลยยายไม่ต้องรอ

หอบ
หมายถึงว่ายายเหนื่อยหอบไม่ได้หอบของมา

อ๋อ โอ้ยยายยายยาย ขอโทษครับยายครับอายุเท่าไหร่เนี่ย

อุ้ยฉันมาเที่ยวเล่นแถวนี้แหละ
เอายาย แล้วมีผัวไหมล่ะ ฮะ
โอ้ยแซ่บขนาดนี้จะเหลือหรือลูก
นี่ ใครอยากจะบอกเลยนะ นี่สามสิบหก ครับ
คืออกอันเซ็กซี่ ยี่สิบสี่
คือเอวองค์โฉมเฉลา

วมกันเอาเก้าสิบกว่าอายุยายลง ยายแหวว

แล้วที่จดไว้ที่แขนเนี่ย เอ็งเอ็งจะเล่นยัง
ถามหน่อยเถอะ เอาแล้วผัวไปไหนอะ เอาแล้วผัวไม่มาเหรอยายเอ้าดราม่าเลย ผัวไปไหนอะผัวก็ไม่ไปไหนหรอก

สามีคุณยายน่ะ เออ อ๋อแยก แยกกันอยู่

อยู่ดอนเมือง อยู่ เอาแล้วแฟนยายอะ
ยมโลก ลงทางด่วนไป อยู่ อันนั้นมันยมราช

ไม่หายใจ ไม่ใช่อย่างนั้นยาย สาเหตุที่ตายเป็นเพราะอะไร อุ้ย ตายเพราะบุหรี่ ว้ายดูดบุหรี่

โดนรถชนนะเจ๊ โดนรถชน ฉันเข้าไปช่วย ฉันก็โดนชน ดูสิเลือแขนขวา แฟนยายโดนรถชน

เมื่อกี้บอกโดนชนแขนขวา
ชนแล้วไม่เห็นยายเป็นอะไรไม่มีบาดแผล

ครั้งแรกฉันก็มองอันนึกว่ารถชน

แต่มองไปมองมารถจันทบุรีลูก

ที่รู้ว่าเป็นรถจันทบุรีเพราะยายเห็นป้ายทะเบียน

ซื้อทุเรียนไปกินด้วยนะ

กวน โอ้ย เฮ้ยยายจะดูดิ กวนเหรอทำยายทำไมอะลูกเอ้ย

มึงออกไปทำทีมเลยเชื่อกู

ยายไปไม่รอดจะไม่มีเอ็กซ์ลูก
ยาย ยายชื่ออะไรเนี่ย โอ้ย

ไอ้เองจะถามมากใจเวียนหัวหรอก

มาตั้งแต่เช้าเลยลูก แล้วมาชงลูก จ๋า เออเอาเอาง่ายๆเลยยายมี ตังค์มาซื้อ
ไม่ได้มาจะซื้ออะไร เอ็งพูดเรื่องตังค์เรื่องเงินละ ยายมีสองปอนด์ ไม่ใช่ลูกขนมปัง มาซื้ออะไร เฮ้ย เงินดอนเหรอ ต้มขนมปังมาด้วย มีไอ้นี่ไหม
ล่ะลูก มาซื้ออะไร มีตังค์วะเนี่ย แยม

มานำเสนอ พี่
เช้าหรือกะเย็นอะไรก็ว่าไปดิ เอ็งไม่เอากะยายนะวะ ฮะ

นี่คือแยมดำคอยคอยคำ แยม อ๋อ

มันแน่นะ ยายยายยาย
เพราะ

เชิญชาย อุ้ยกลับไป อยู่ จ๊ะ
ไปอยู่จ็อกเกอร์แบน เดี๋ยว
รสมะนาว มะม่วงผสมกับเสาวรสอันนี้

รมดา สวรสจนีนารีปา สวรสอะไร

ปังครับพิสัย อันนี้ราคาถูก

กว่า อันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกสุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วสุดอันไหนที่เป็นอุปก ใหญ่โวยใหญ่โวย
กรณ์ทาขนมปังที่ถูกที่สุดเลยลูก ไอ้เครื่องทาขนมปังเนี่ยยายก็เรียกไม่ถูก อุปกรณ์ทาขนมปัง เออนั่นน่ะสิ ไอ้แยมสามแบบเนี่ยแบบไหนราคา

โหคุณยายลูกค้าของเราคนนี้ไม่ธรรมดาจริง
และนี่คือคำถามข้อที่หนึ่งของคุณส้ม
เธอจะตอบถูกผ่านไปได้หรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นกัน